พวกถนนพังท่อพังที่อยู่ข้างถนนต่างเนี่ยนะคะอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
เอาป้ายหรือเอาสัญลักษณ์อะไรไปปักหน่อย

ใช่ค่ะให้เขารู้ว่าเดินข้ามตรงนี้ไม่ได้
เพราะก่อนหน้านี้เราเคยอ่านข่าวพ่อจูงลูกและลูกตกท่อมาแล้วหนึ่งครั้งนะ
เมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้ววันนี้มาอีกแล้วค่ะ
เป็นนุ่มพนักงานร้านกาแฟรถจักรยานยนต์เขาเสีย
เขาก็เลยเอามาจอดอยู่ที่ข้างทาง
และหลังจากนั้นบอกคุณแม่คุณแม่มารับหน่อย
พอคุณแม่มารับมันมืดแล้วอะค่ะ
เขาก็เลยเดินไปกำลังจะไปขึ้นรถกระบะของคุณแม่มารับ
แต่ว่าเนี่ยค่ะนี่เป็นอุปสรรคของเขาเขาตกท่อค่ะ
คือต้องบอกว่าถ้าไม่มีไฟจากกล้องส่องเข้าไปเนี่ยมองไม่เห็น
เนี่ยค่ะข้างทาง และเป็นท่อแบบนี้เลย มันมืด
แล้วมีย่าปกคลุมหย่อมแบบนี้มันมองไม่เห็นนะ
ถามหาฝาท่อก่อนฝาท่อไปไหน
ฝาท่อไม่มีเห็นไหมคะมันควรจะมีสองฝานะคะ

นายสุปกรณ์นาคใหญ่อายุยี่สิบสองปีค่ะ
พนักงานร้านกาแฟแถวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต
ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนพหลโยธิน

รถเสียก็เลยจอดข้างทาง
จากนั้นโทรศัพท์ให้แม่ขับรถกระบะมารับ

เขาตกท่อแล้วสภาพบาดเจ็บเป็นแบบนี้ ดูสิ

คือสีไปกับท่อเนอะตัวเขานะ

นายสุภกรก็กำลังจะเดินไปขึ้นรถกระบะ

ไม่เห็นว่าปากท่อระบายน้ำมันเปิดอยู่
ตกลงไปทั้งตัว
ส่งเสียงเรียกให้แม่มาช่วย
แม่ก็ได้ยินเสียงแต่มองไม่เห็น

ไม่เห็นไม่รู้ลูกอยู่ไหนเนี่ยนะคะ

ประกอบกับลูกชายก็ใส่เสื้อสีดำอีก
คือไม่เห็นสรุปสุดท้ายลูกชายปีนขึ้นมาเองนะคะ

ก็พบว่าได้รับบาดเจ็บสีข้างถลอก
เป็นรอยแดงเปียกทั้งตัวนะคะ
นักข่าวไปสำรวจดูท่อระบายน้ำ
พบว่าท่อที่ไม่มีฝาปิด
มันมีทั้งหมดสามจุดด้วยกันตรงนั้น
นายสุภกรก็เลยฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการให้หน่อยครับ

เพราะแม้แต่รถกระบะเอง
หากจอดทิศซ้ายอีกนิดเดียวนะ

ซึ่งหากเป็นรถที่ขับขี่ผ่านมาตกท่อเดี๋ยว
มันจะเกิดอันตรายไปอีกรูปแบบหนึ่งเนอะ

เพราะว่าผู้ชายเนี่ยนะคะก็น่าจะสูงประมาณ๑๗๐
ยังคือมิดทั่วหัวไปเลย